รีบตอบสวนเบิร์ตมาเลยเฮ้ยไม่มี
ไม่มีเพราะว่าไม่ได้ตรวจหรือเปล่า

เป็นห่วงคุณผู้ชมอยากให้ตรวจสุขภาพ
แต่ก่อนอื่นนะครับมาดูข่าวนี้ก่อน

หลับในใช่ไหมส่วนใหญ่ดูข่าวหลับในใช่ไหม ทุบเลยเขาไม่มีอากาศหายใจมันตายมีคนตาย

เอียงรถเฉมาจอดชนตุ้งอยู่ริมถนนแล้ว
แล้วยังไงเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ
นี่แหละครับรถตกข้างทางไปแล้วแต่ไม่มีการตอบรับยังไง
ข้างในก็นะครับไม่ขานไม่ตื่น
คือเนี่ยจะเอาตัวออกมาปั๊มหัวใจ
นะครับคิดตอนแรกแต่ไม่สำเร็จครับคุณผู้ชมครับคนขับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายอุดรธานีบ้านผือครับ
ที่บ้านหัวบึงตะบนบ้านขาวอำเภอเมืองอุดรธานี
เกิดขึ้นสิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ
ตำรวจสพนาคากู้ภัยเนี่ยนะครับไปตรวจสอบพบรถกระบะทะเบียนจังหวัดอุดรธานี

ผู้เสียชีวิตคือนายเหรียญฉิมลีอายุห้าสิบเจ็ดปี
นางแพงศรีชาวสวนอันนี้นามสกุลนะครับ
นางแพงศรีชาวสวนอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นเมียของผู้เสียชีวิตหลังทราบข่าวรีบมาดูเห็น
ศพสามีร้องไห้แทบขาดใจครับลูกหลานนี่ครับ
โอ้แม่แม่ร้องครับโอ้ไม่ อยากจะดูไม่อยากจะเห็นครับ
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเป็นสามีฉัน
หลังจากพอคุมสติได้นางแพงศรีบอกว่า
คุณผู้ชมมาแล้วนะที่เบิร์ตถามคุณผู้ชมนะเรื่องสุขภาพนะ
สามีเป็นความดันครับเป็นความดันเป็นไขมันฮะ
คุณผู้ชมเนี่ยถ้าเราดูกล้องนี้นะครับพี่บุ๊คดู
กล้องนี้ถ้าเราอ่านข่าวเบื้องต้นนะถ้าไม่ได้เห็นรายละเอียด
ก็คิดว่าสงสัยหลับใน พอค่อยเอียงแล้วครับ ใช่
เอียงเอียงเอียงตกแบบนี้นี่แหละครับ
คือเธอเล่าต่อบอกว่าอาการน่าจะกำเลิบ
คือช่วงนี้ตอนกลางคืนสามีต้องไปกรีดยาง
แล้วพักผ่อนน้อย นะครับส่วนนายเอกพงศ์วงศาอายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับ ครับ
เป็นพลเมืองดีนะครับที่มาขับรถผ่านมาเนี่ย
ก็เลยจอดรถรีบลงมาดูนะครับ
เห็นคนขับติดอยู่ข้างในก็พยายามเรียก

เชื่อว่าหากมาเจอเร็วกว่านี้เขาน่าจะไม่เสียชีวิต
จากการตรวจสอบนะครับกล้องหน้ารถคันเกิดเหตุ
จะเห็นว่ารถเริ่มขับช้าช้าแล้วก็พุ่งตกข้างทาง
ตำรวจสพนาขาเชื่อว่าผู้เสียชีวิตน่าจะวูบหมดสติ
โรคประจำตัวทำให้เกิดอุบัติเหตุ
สอดคล้องกับแพทย์นี่นะคุณผู้ชมฟังนะ
ระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะ

ไม่มีเพราะไม่ตรวจหรือเปล่าครับคุณผู้ชมฮะ
แต่กรณีนี้ครอบครัวเขาไม่ติดใจอะไรนะครับก็รับศพกลับไปสวดอภิษฐรรมนะครับ
ในพื้นที่บ้านหมู่สิบแปดบ้านบ่อน้อยพัฒนาตะบนเชียงยืนอำเภอเมืองอุดรธานี
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนี้
และขอให้คุณผู้ชมตรวจสุขภาพและสุขภาพแข็งแรงครับค่ะ